เป็นเรื่องราวดีของชาวอำนาจเจริญก็แล้วกันนะคะ

ก่อนหน้านี้ครูสลาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ล่าสุดครูสลากลับบ้านเกิดที่จังหวัดอำนาจริงค่ะ
ก็ไปร่วมพิธีผูกแขนและรับขวัญนะคะ

เขามีการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม
ที่บริเวณสารหลักเมืองจังหวัดอำนาจริง
ซึ่งในงานเนี่ยก็ได้มีการกล่าวเชิดชูเกียรติ

ครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติ

สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากล
ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งนั่นเองนะคะ
โดยในช่วงเช้าค่ะมีพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับครูสลา
ประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสาน
ซึ่งเป็นคนอำนาจเจริญโดยกำเนิด
และได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด
ทั้งอนุรักษ์สืบสารศิลปะวัฒนธรรม
ประเพณีอีสานที่ดีงามให้คนทั่วไปได้รู้จักนะคะ
ครูสลาเนี่ยกลับมาถึงบ้านเกิดทั้งที
ก็ต้องมีการจับไมค์ร้องเพลงสร้างสีสันให้กับงานสักนิดนึง
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
บ้านอีสานยืนยงฮักกันเด้อสร้างไมตรีเพิ่มพูนสีบนความทองของไทยเรื่องรองขับ ให้มวนซื่นอบอุ่น ไปทางอีสานบ้าน เอ ออืม ฟังเพลงแล้วอยากรำตามนางรำชุดสีม่วงข้างล่าง

สวยปังมากแต่ละคนนะคะพลังมาจริงเลยอะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ
และข้อความบอกเล่าความภาคภูมิใจในครั้งนี้ว่า
อ้อมกอดอำนาจเจริญวันนี้มีพระอาทิตย์ทรงกรดด้วย
แล้วก็ขอบพระคุณเสาหลักแห่งอำนาจเจริญทุกภาคส่วนของงาน
สู่ขวัญผูกแขนรับศิลปินแห่งชาติของอำนาจเจริญ
ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม
มีผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับวงการเพลงไทยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
พี่ไผ่พงศธรพี่ไมค์โอ้โหทุกคนเลยนะคะ